ช่วงแรกของไทยรัฐนิวโชว์ในวันนี้
คุณผู้ชมมาร่วมรำลึกถึงการจากไปของร็อกเกอร์สาว
เป็นนักร้องระดับตำนานในวงการเพลงของคนไทย

ถ้าพูดถึงชื่อคุณแหวนต้องเป็นคนรุ่นหลังหน่อย

ใช่ไหมฮะก็ต้องเป็นคนที่เคยฟังเพลงของคุณแหวน
เพลงของคุณแหวนนั้นมีเพลงที่โด่งดังมากมายแล้วก็เป็นตำนานมากมายนะครับ
แล้วก็สูญเสียร็อกเกอร์สาวไปแล้วอย่างสงบนะครับ
คุณผู้ชมครับกำหนดการในการบำเพ็ญกุศลศพนะครับของคุณแหวนนั้นในวันพรุ่งนี้

เวลาประมาณสิบสองนาฬิกานะครับ
หลังจากนั้นจะมีการนำร่างทำไปประกอบพิธีรดน้ำศพ
เวลาประมาณบ่ายสองที่วัดธาตุทองครับ

หรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถไปร่วมพิธีได้ครับ
วันนี้เรามาร่วมกันรำลึกถึงการจักรไปของคุณแหวน
เป็นร็อกเกอร์สาวในตำนานเพราะว่ามีบทเพลงมากมาย
อยู่ในความทรงจำของคนไทยทั้งประเทศ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ ตลอด สามสิบ ปีบนเส้นทางสายดนตรี ร็อกเกอร์หญิงคนแรกของเมืองไทยแหวนธิติมาสุตสุนทร มีผลงานเพลงมากมายเกือบ หนึ่งร้อย บทเพลง จากทั้งหมด แปด อัลบั้มเต็ม หลายๆ บทเพลงไพเราะโด่งดัง และยังคงความนิยมแบบข้ามกาลเวลา ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอคัด ห้า บทเพลงเพราะ
ที่ถือเป็นผลงานเพลงอมตะมาให้คุณผู้ชมได้ชมได้ฟังกันอีกครั้ง

ต่อการจากไปของร็อกเกอร์หญิงหัวใจแกร่งคนนี้
ฉันเป็นฉันเองในปี สองพันห้าร้อย
โดยมีเต๋อเรวัตพุทธินันท์นั่งแท่นโปรดิวเซอร์ เนื้อเพลงนี้สื่อความหมายถึงเรื่องราวความทรงจำเกี่ยวกับความรักที่ถูกบันทึกไว้ในไดอารี่เล่มแดง ซึ่งถึงแม้เพลงนี้ไม่มีการ
ทำเป็นมิวสิกวิดีโอออกมา แต่ก็ถือเป็นบทเพลงที่ติดอยู่ในความทรงจำของแฟนๆ มาจนถึงทุกวันนี้
เรามีเรา ผลงานเพลงชื่อเดียวกันกับอัล

ผลงานการเขียนเนื้อร้องจากปลายปากกาของนักแต่งเพลงมือฉมัง
ดี้นิติพงศ์หอนาค แต่งทำนองโดยป้อมอัศนีโชติกุล
หนึ่งร็อกเกอร์ระดับตำนานจากที่ราบสูง
ซึ่งบทเพลงเรามีเรา นอกจากจะส่งให้ชื่อของแหวนฐิติมา
ธรรมเนียบนักร้องหญิงชื่อดังแห่งยุคแล้ว
ยังเป็นเสมือนบทเพลงสัญลักษณ์ประจำตัวของเธออีกด้วย
คนที่รู้ใจเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงดังความหมายดีของแหวนธิติมา
ที่เกิดขึ้นจากปลายปากกาของดี้นิติพงศ์หอนาค
ซึ่งอยู่ในอัลบั้มชื่อเดียวกันในปี สองพันห้าร้อย
โดยเนื้อหาพูดถึงความเชื่อใจและมั่นใจในตัวคนที่รัก
แม้ว่าจะถูกใครมองอย่างไรก็ตาม
ซึ่งเพลงนี้ยังถูกนำมาใช้ประกอบภาพยนตร์ไทยระดับมาสเตอร์พีชเรื่องแฟนฉัน
นี่คือบทเพลงเพราะที่ถูกจัดให้เป็นบทเพลงสร้างกำลังใจให้กับผู้ที่ตกอยู่ในห่วงแห่งความผิดหวังจากความรักได้เป็นอย่างดี
สำหรับฟ้ายังมีฝนที่อยู่ในอัลบั้มสัญญิงสัญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพลงนี้นิ่มสีฟ้าเป็นผู้แต่งเนื้อร้อง
และเมื่อฝนผ่านพ้นไป ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสดังเดิมค่ะ
และอีกหนึ่งบทเพลงที่เราขอคัดมาให้เป็นบทเพลงในความทรงจำของแฟนเพลงร็อกเกอร์หญิงหัวใจแกร่งก็คือ
อาจจะเป็นคนนี้ เพลงร็อกบาดลึกจังหวะช้าๆ จากอัลบั้มจุดๆๆในปี สองพันห้าร้อย
เนื้อหาของเพลงว่าด้วยเรื่องราวของคนที่ผ่านความบอบช้ำจากความรัก กระทั่งมีคนใหม่ก้าวเข้ามา
หวังว่าอาจจะเป็นคนนี้ที่ทำให้ชีวิตไม่ต้องพบกับความผิดหวังอีกต่อไป

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีที่รวบรวมให้ติดตามกันนะฮะยิ่งฟังแล้วก็คิดถึงคุณแหวนนะครับคือรุ่นผมรุ่นคุณมิ้นเนี่ยยังทันอยู่นะ เพลงคุ้นหูมากคือทุกคนเนี่ย
ฟังติดหูเลยถึงแม้ว่าจะเป็นคนรุ่นหลัง
และเพลงเหล่านี้ก็ถูกนำมาคอเวอร์ใหม่โดยศิลปินรุ่นใหม่
แล้วก็ยังเพราะนะคะแล้วก็ตราตรึงใจ
อย่างเพื่อนนิเทศจุฬารุ่น สิบห้า ของคุณแหวนหรือว่าพี่แหวนเนี่ย
เขาก็ร่วมกันทำเพลงเรามีเรา

เพื่อให้กำลังใจตอนที่อยู่โรงพยาบาลด้วย